ป่วยถึงขั้นแบบว่าเกือบหวิดดับอะ

เป็นโรคหัวใจขาดเลือดแบบเฉียบพลัน

ปาเต็ดยุทธนาบุญอ้อมเนี่ยเขาเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดคอนเสิร์ต

ปาเต็ดออกมาตั้งโต๊ะแถลงอาการป่วยโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน

หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์เกือบวูบไป
เนื่องจากรู้สึกจุกแน่นที่หน้าอก

ที่ปาเต็ดโพสต์แล้วก็แชร์เอาไว้
คือมีคนเข้าไปอ่านเยอะมากเป็นห่วงเยอะมากนะคะ
หลังจากที่แพทย์ทำบอลลูนหัวใจให้
โดยในวันนี้นะคะปาเต็ดมีสีหน้าที่สดชื่นขึ้นมาก

แล้วก็พูดถึงอาการป่วยของตัวเองให้ได้ฟังกันด้วยค่ะ
ผมโดนดุทุกหมดทั้งหมดเลยนะครับ
สูบบุหรี่ ทานอาหารที่มีไขมันเยอะ
ทานอาหารที่มีน้ำตาลเยอะนะฮะ

จริงแล้วเป็นคนที่น้ำตาลสูงอยู่แล้วนะฮะ
น้ำตาลสูงไขมันในเส้นเลือดค่อนข้างสูง

แต่ว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา

ไม่มาหาคุณหมอไม่มาตรวจสุขภาพ
มันก็เลยไม่ได้ยาที่ควรจะต้องทานเป็นประจำ

เหมือนผมเข้าเรียนโรงเรียนสุขภาพใหม่เลยนะครับ
เกือบจะทุกๆสามชั่วโมงจะมีคุณหมอแผนกต่างๆนะครับ
หมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันมาพูดคุยกับผม
ส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของการ ให้คำแนะนำ
ในการที่ต่อไปนี้มันจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตอย่างไรบ้าง
เรื่องหนึ่งที่ทุกคนพูดตรงกันคือเรื่องเลิกบุหรี่นะครับ
ต่อมาก็จะมีเรื่องอาหารที่มีไขมันเยอะอาหารที่มีน้ำตาลเยอะ
นอกนั้นก็คงเป็นเรื่อง การออกกำลังกายอีกอันหนึ่ง
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวคงต้องปรึกษาคุณหมอมากหน่อย
เพราะว่าช่วงแรกผมอาจจะยังออกกำลังกายแบบที่ใช้แรงเยอะไม่ได้

ก็จะพยายามเตรียมตัวให้พร้อมครับเพราะรู้ว่าเดี๋ยว
แต่ว่าก็อาจจะอาจจะเดินน้อยกว่าปีที่แล้ว

ตอนนี้ปาเต้ดูมีสีหน้าที่สดชื่นขึ้น
แต่ว่าปาเต็ดบอกว่าตัวเองก็จะต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตมากเลย
อย่างแรกที่ต้องทำคือเลิกสูบบุหรี่
เพราะว่าบุหรี่เนี่ยเป็นบ่อเกิดของโรคต่างเยอะมากนะคะ

คือเมื่อวานปาเต็ดเขาคอมเมนต์เขาแสดงความคิดเห็น

ไว้ในโซเชียลว่าตัวเองมีอาการแบบไหนบ้าง
ออกรู้สึกแน่นหายใจไม่ทันหัวใจเต้นเร็ว
ก็เลยให้คุณภรรยาพาไปส่งโรงพยาบาลที่ใกล้เคียง

เพราะว่าถ้าช้ากว่านี้นะคุณโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยอะ
คือเขาบอกว่าช่วงเวลาตั้งแต่มีอาการเนี่ย

อันนี้คือรวมกับเวลาที่เข้ารักษาตัวด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพราะถ้าช้ากว่านี้เนี่ยชีวิตอาจจะเอาไม่รอดก็ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้บนโลกใบนี้
ถ้ามีอาการแบบนี้รีบไปหาหมอทันที
ให้เราดูตัวเอง ถูกต้องแล้วนะคะ